กระทิงป่าเนี่ยหนีแรงลงมาหากินในพื้นที่ชุมชนพื้นที่ชาวบ้าน
ปรากฏว่าเจอสุนัขวิ่งไล่ค่ะเจ้ากระทิงนี่ก็ถือจะตัวใหญ่กว่า
แต่ก็พยายามหนีนะสุดท้ายกระโดดหนีแต่ว่าข้ามคูน้ำไม่พ้น
ก็เลยชนขอบดินคอหักตายนะคะ นายพิทักษ์ยิ่งยงหัวหน้าพิทักษ์ป่า
บ้านศรีระมันเข้าตรวจซากกระทิงป่านอนตายอยู่ในคูน้ำที่สวนยางพารา
ของนางลัดดามะมาลัยชาวบ้านตำบลห้วยทับมอน
อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองค่ะ กระทิงที่พบเนี่ยเป็นเพศผู้
อายุประมาณสิบปีน้ำหนักประมาณแปดร้อยกิโลกรัมนอนตาย
แต่ว่าก็ไม่ได้พบร่องรอยอะไรนะคะ

ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาได้ยินเสียงสุนัขเห่า

อาจจะเป็นช้างป่าลงจากเขามาหากินหรือเปล่า

กระทั่งตอนเช้าเดินไปที่บริเวณร่องน้ำ

พบซากกระทิงตัวใหญ่นอนตายอยู่

เพราะว่ากระทิงถือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง

จากการตรวจสอบไม่พบบาดแผลตามลำตัว
คิดว่ากระทิงเองคงตกใจเสียงสุนัขที่เห่าไล่

แต่ว่ามีคูน้ำกว้างสามเมตร

แล้วก็ทำให้กระทิงตัวนี้คอหักตายค่ะ